ท่านผู้ชมครับมีผู้ชายคนหนึ่งคลั่งนะครับโวยวายลั่นบ้านเลย
ญาติก็แจ้งกู้ภัยให้มาช่วยจับมัดตัวได้เรียบร้อยแล้วนะฮะ
ขึ้นรถกู้ชีพจะไปโรงพยาบาลแล้วญาติมาห้ามอีก
บอกไม่ต้องไปหรอกโรงพยาบาล พาไปวัดได้ไหม

ถ้าเกิดว่าสิ่งเหล่านี้พูดจากันไม่รู้เรื่อง เรามาถึงสถานที่แห่งนี้แล้วไม่ ขอนี่จงสะท้อนย้อนกลับ
ไปถึงบุคคลที่ส่งมาต้องมนต์ต้องคาถาอันใดจงกลับไปสู่ท่าน
แม่มึงเลย

มึงเลย

กลับไปคืนกินไปไป กลับไปคืน

อุปัทเว
คือญาติบอกอยากให้พาลุงแกไปวัดให้พระท่านสวดมนต์ท่องคาถา
พรมน้ำมนต์ให้ก่อนได้ไหม
เพื่อจะไล่คุณสัยไล่พูดผีปีศาจ
นี่ฮะลุงเพียนนะครับอายุห้าสิบสามปีชาวบ้านที่อำเภอนางรองจังหวัดบุรีรำนะครับ
พระอาจารย์วิชาญนะครับจากวัดป่าโคกประสาทตำบลหนองปล่องอำเภอชำนิ
ท่านก็มาสวดมนต์ให้นะพรมน้ำมนต์ให้ท่องคาถาให้
ลุงเพียนลุงเพียนแกก็ตะโกนร้องโวยวายตลอดเวลา
คือบางทีพูดหยาบคายด้วยนะ อ่านี่ฮะ หลังเสร็จพิธี เออ นี่ฮะ ตอนแรกนี่ตะโกนเอะอะโวยวายใช่ไหม อืม
พอพระท่านทำพิธีเสร็จลุงเพียรแกนิ่งเลยนะฮะ ดีขึ้นมาทันตา
ค่ะ นี่เห็นไหม นี่ตอนเสร็จแล้วใช่ไหม อ่า ขึ้นมานั่งแล้ว ตอนเสร็จพิธีแล้วอาการดีขึ้น
นี่เห็นไหมฮะสงบเลย ก่อนจะนิ่ง เมื่อกี้เพิ่งดิ้นมาก่อน อ่าท่านผู้ชมครับ

กู้ภัยสยามรวมใจปู่อินบอกว่าเก้าโมงเช้าสิบเจ็ดมิถุนายน
ได้รับแจ้งขอความช่วยเหลือจากชาวบ้านให้ไปที่บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
เพราะว่ามีคนคลุมคลั่งเออะโวยวายไปถึงก็เจอลุงเพียนนั่นแหละ
แกไม่ให้ใครเข้าใกล้เลยนะฮะ ซึ่งญาติยืนยันว่าไม่ได้มีอาการป่วยทางจิตอะไรนะครับ
แต่ตอนนั้นก็ยังงงอยู่ว่าเอ๊ะทำไมไม่แจ้งตำรวจทำไมแจ้งกู้ภัย
ญาติบอกอ๋อที่แจ้งกู้ภัยเนี่ย ไม่ใช่ว่าอยากจะให้ตำรวจมาจับเขาไปคุมตัวบำบัดเข้าโรงพยาบาลอะไรไม่ใช่
อยากให้กู้ภัยช่วยพาลุงเพียนแกไปวัดหน่อย
พอไปถึงวัดเนี่ยพระท่านทักว่าโดนของแล้วทำพิธีให้
ผมก็เลยถามว่าตกลงจะไปวัดใช่ไหม เพื่อเพื่อความแน่ใจ นะครับ ก็เลยให้พาไปวัด
แล้วอาการตอนนั้นเหมาะกับการจะไปโรงพยาบาลไหมคะถึงด่วนขนาดนั้น
คือผู้ป่วยไม่ได้มีอาการแบบ อ่อนแรงอ่อนล้าหรือว่าเหนื่อยหรือว่าแบบอาการป่วย
แต่ผู้ป่วยน่ะเออะโวยวายคือไม่ยอมให้เข้าใกล้เออะคืออารมณ์รุนแรง
ผมก็เลยพาไปตามความประสงค์ของญาติ
ภรรยาลุงเพียรบอกว่าก่อนหน้านี้สามีทำงานได้เหมือนคนปกตินะครับไม่เคยมีอาการแบบนี้มาก่อน
โรคประจำตัวมีก็แค่ลมชักนะฮะ อยู่เป็นอาการโวยวายคลุมคลั่งจำใครไม่ได้แม้แต่ลูกเมีย
หน่อยนะฮะ ไปกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวของเรา ไปที่วัดป่าโคกปราสาทนะครับ แต่วันนี้ไม่เจอ
พระอาจารย์วิชาญที่ท่านทำพิธีให้ลุงเพียรนะฮะท่านออกไปรับกิจนิมนต์พอดี
ไม่ได้อยู่ที่วัด แต่ได้คุยกับเพื่อนบ้านของลุงเพียรนะครับ
ก็คือนี่คุณป้าสวิงนะฮะคุณป้าแกบอกว่าวันเกิดเหตุ
ญาติก็มาเรียกให้ป้าไปช่วยลุงเพียนเหมือนกันแกมีอาการแปลก
ไปถึงก็เห็นนอนนิ่งเขย่าตัวเรียกแบบตัวนี้เย็นเลยนะ
อยู่ดีเอาส่งเสียงร้องดิ้นขัดขืนตอนถูกจับตัว
ทุกคนก็ตกใจคิดตรงกันว่าถูกผีเข้าแน่เพราะแกไม่เคยเป็นอย่างนี้มาก่อน
ก่อนหน้านี้ลุงเพียนเพิ่งไปทำงานมาที่สะแก้วนะครับ
พอกลับมาบ้านที่บุรีรำก็มีอาการแปลก เลยไม่รู้ว่าถูกคนทำของใส่หรือเปล่า
โดนของอะไรมาจากฝั่งสะแก้วหรือเปล่า
ก็เลยเรียกกู้ภัยให้ช่วยพาลุงเพียรมาที่วัด

เห็นแต่ไปสาแก้วเนอะ
อาจจะโดนมาแต่ทางคนก็ได้เองก็ สันนิษฐานมาอย่างนั้น เอาเป็นว่าตอนนี้แกก็สงบกลับไปอยู่บ้านแต่ชาวบ้านแถวนั้นก็กังวลกันอยู่ บอกเอ๊ะถ้ามัน ค่ะ
เป็นอย่างนี้จริงเนี่ยไอ้คุณสงคุณสัยของเขิงต่างที่ลุงเพียรแกไปโดนมาจากไหนหรือเปล่าเนี่ยมันจะยังอยู่หรือเปล่า แต่ผมว่าทางที่ดีพาแกไปหาหมอโรงพยาบาลหน่อยก็ดีนะ จะได้ชัดเจนว่าเป็นอะไร